เกมระหว่างนครราชสีมาเดอะมอลล์
ดีกว่าที่เจ้าชินได้เป็นละตัวของนำไว้ก่อนครับจากศิษย์คิดของวิวัตรไทยเจริญ
จังหวะที่เจ้าถิ่นได้ประตูออกนำไปก่อนครับจากฟรีคิกของวิวัฒน์ไทยเจริ

ดีกว่าที่เจ้าชินได้เป็นละตัวของนำไว้ก่อนครับจากศิษย์คิดของวิวัตรไทยเจริญ
ก่อนที่ลูกที่สองครับเป็นทางด้าน จิรวัฒน์
เพื่อนดีกว่าที่เจ้าชินได้เป็นละตัวของนำไว้ก่อนครับจากศิษย์คิดของวิวัตรไทยเจริญ

หลังจากนั้นเกมเป็นของนนทบุรีครับแล้ว

นนทบุรีมาได้ประตูตีเสมอ สองสอง ครับ

ธีรนัยยาเขียวที่วิ่งเข้ามาชาร์จลูกนี้เสียบมุมเข้าไปครับ
เสียบมุมลูกนี้หมดสิทธิ์ทันทีครับ
เริ่มครึ่งหลังมาก็เปิดแรกกันอย่างสนุกครับ

ให้ทีมขึ้นนำอีกครั้ง สาม ประตูต่อ สอง ครับ
นี่เป็นลูกตีเสมออีกครั้ง สามต่อสาม ของนนทบุรีครับ

โห ตักลูกนี้ข้ามหัวเข้าไปอย่างสุด
สวยเสมอกัน สามต่อ สาม ครับ

ให้ทีมขึ้นนำ สี่สาม ครับ

หลังจากนั้นผลัดกันบุกแลกอย่างสนุกครับ
แต่ว่าเจ้าถิ่นนครราชสีมาเดอะ
ชาร์จเผาผลเข้าไปครับ ถัดมาอีกสองนาทีครับ บูโน่ฟาคันย่าครับ
ก็มาแปรโล่งๆเข้าไปครับให้ทีมหนีห่างเป็นหกต่อสาม
โอ้โหเจ้าถิ่นมาแรงเหลือเกินครับแปร ไม่เหลือครับ
เผาผลแบบนี้มีจังหวะหวาดเสียวในเกมนี้ครับ
เมื่อธีรวัชช้างยาวครับไปปะทะกับบอลมนัสเจริญอินครับ
ทำให้นครราชสีมาเดอะมอลล์วีวันเสียฟาวล์ครบ หก ครั้งครับ
เสียจุดโทษจุดที่สองครับ และเป็นทางด้านนพวัฒน์ทัพ
รุ่งครับยิงออกไป หลังจากนั้นนนทบุรีทีมเยือนตัดสินใจเล่น power play ครับ
หวังทวงประตูคืน แต่ก็ไม่คมพอครับ
ทำให้อภิชัยเนี่ยขว้างยาวทันทีให้กับบูโน่ฟาคัญญา
โอ้โห ดีดด้วยส้นเท้าด้านนอกเข้าไปครับ ขึ้นนำเจ็ดต่อสามครับ
ก่อนที่นาทีสุดท้ายครับบูโน่ฟาคัญญาคนเดิมครับ
ยิงไกลเข้าไป จบเกมครับ นครราชสีมาเดอะมอลล์วีวัน
เอาชนะนนทบุรีไปขาดลอยครับ แปด ประตูต่อสาม
ซึ่งเป็นการคว้าชัยเกมแรกครับหลังเปลี่ยนแปลงโค้ช
โดยที่บูโน่ ฟาคันยาก็ซัดแฮตทริกในเกมนี้ครับ